มารอบนี้ค่ะเจวิเขาไม่อยากแฉคนเดียว

เบื้องหลังเอาเปรียบคนอื่นเขา
จะเป็นยังไงไปฟังเจวิเขาแฉกันเลยค่ะ
แฉแหลกแยกวิภา
เรื่องนี้เจวิขอเมาแบบแฉแหลกแยกวิภาว่า

พ่อแม่โด่งดัง ลูกน่ารักงานล้นมือ
แต่ชอบมีพฤติกรรมหลอกใช้คน

มีโปรดิวเซอร์คนหนึ่งเล่าว่าเมื่อปีที่แล้ว

ลิขสิทธิ์เพลงต้องเป็นของผมนะ
แต่ซุปตาคนดังก็เล่นแร่แปรธาตุ
ไปจดลิขสิทธิ์ให้เพลงนั้นเป็นของตัวเอง

เรื่องมาโป๊ะแตกตอนที่โปรดิวเซอร์นักดนตรีคนนั้น

อ้าวด้านมีโนติสเรียกค่าลิขสิทธิ์มาถึงประตูบ้าน
ก่อนจะเคลียร์นัดเป็นร้อยรอบนัดทนายจนวุ่น
แต่พี่ซุปตาก็ไม่ทำตามสัญญา
จนโปรดิวเซอร์ดวงสวยทนไม่ไหว
พี่ซุปตาโยนเงินให้สี่หมื่นเป็นค่าเหนื่อย
โปรดิวเซอร์บอกว่า ไม่เอาครับพี่เอากลับไปทำบุญ
เผื่อชาติหน้าจะได้มีปัญญาแต่งเพลงเองนะครับ
ย แสบแสบคันถึงกกใจไปเลยค่ะ